คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่อง

ว่าจะมีการจัดที่วัดพระนอนขอนตานจังหวัดเชียงใหม่
หลังจากที่พี่นีโน่ได้มอบเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทให้กับครอบครัวไปแล้ว
แล้วก็เตรียมที่จะนำเงินส่วนที่เหลือมาทำหนังสือชีวประวัติ
เพื่อมอบให้เป็นของที่ระลึกในวันงานนะคะ
พร้อมกับประกาศว่าทางครอบครัวของพี่โอเนี่ย
จะนำของสะสมมาประมูลขายด้วยนะ
ซึ่งเจ้าตัวก็ชี้แจงแบบละเอียดยิบเลยนะคะ
ว่าเป็นความต้องการของครอบครัวพี่โอค่ะ
พวกเครื่องบินบังคับอย่างเรือเนี่ย

ก็จะหาคนมาซื้อราคามือสองเขาขายกันเท่าไหร่
สตาร์ทตรงนั้นแล้วก็เพิ่มประมูล
เงินได้เท่าไหร่ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ไป
โอเขาก็คงเจตนาอย่างนั้นนะครับ
คือโอถ้าไม่มีโอเขาก็ขาย

แต่ว่าเพียงอันนี้มันเป็นชิ้นที่มันอาจจะไม่ได้เป็นเกาะเป็นกรรม
คือเขามีความรู้สึกว่าตัวเขาเองเขาจะหาย

อันนี้คือความรู้สึกโอไม่ได้บอกผมนะแต่ว่าผมมีความรู้สึกเองว่าโอเขาเป็นแบบนั้นไม่งั้นมัน
เจ้าตัวก็โล่งอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับโรคหัวใจ

คือเจ้าตัวเนี่ยกังวลเรื่องของโรคหัวใจ

เข้าโรงพยาบาลก็ตรวจคลื่นหัวใจ
ตรวจอะไรหมดก็ปรากฏว่าเป็นที่หลอดลม

ก็เลยหมอก็เลยจัดให้นอนมาหนึ่งคืน
ก็ต้องระวังขึ้นเพราะพี่เลี้ยงแมวด้วยไง
พี่เลี้ยงแมวเลี้ยงอะไรแล้วคือตอนนี้หมอเป็นห่วงเรื่องเดียว
คือเรื่องนอนน้อยเพราะพี่เป็นคนนอนยาก

ก็เลยมีปัญหาเรื่องนอนน้อยไปหน่อย
หมอก็ให้นอนให้เยอะขึ้น
ถ้าหมอพูดมาแบบนี้แล้วพี่นีโน่ก็ต้องนอนให้เยอะขึ้น
ช่วงนี้อาจจะโหมงานหนักด้วย

ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพี่นีโน่ด้วยนะคะ